ต้องตื่นแต่เช้าตัวสิมาตัดแตงโม
คันฝนมาก็สิพังเบิดไฮ่
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
ต้องตื่นแต่เช้าช่วงนี้
มาดูแลแตงโมกันหน่อยนะคะ
อากาศช่วงเปลี่ยนผ่านบางจุดหนาว
ไม่ใช่สิบางจุดร้อนบางจุดฝน
ภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้ตีห้าห้าสิบสามนาที
ตอนบนของประเทศไม่มีเมฆฝนเลยแต่มีอยู่เล็กน้อยนะคะ
ในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนถึงตอนกลาง
แล้วมันจะเป็นฝนได้ไหมโอ้เป็นฝนได้เหมือนกัน
แต่ไม่ใช่ฝนช่วงเช้าเช้าถึงเที่ยงไม่ต้องพูดถึงเลย
ฝนภาคใต้มาบ่ายจนถึงช่วงค่ำเห็นไหม
กระจายตัวทั้งภาคเลยเน้นโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง
แต่จะสังเกตว่าตอนบนของประเทศไม่มีฝน
ภาคใต้มีฝนช่วงนี้ก็เพราะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ลมฝนประจำฤดูเขาเริ่มทำงานแล้วค่ะ
ก็เลยทำให้ภาคใต้มีฝนแล้ว
ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะอันดามันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ
จุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากถึงสองเมตร
ส่วนอ่าวไทยไม่น่าเป็นห่วงนู้นสูงสุดก็หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ
ความร้อนวันนี้จุดที่ไม่มีฝนอากาศก็จะร้อนหน่อย
โดยเฉพาะตอนบนของประเทศภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคอีสานทั้งหมด

ดาวพูดว่ามันจะร้อนทำไมแดดไม่จ้า

มีเมฆมาปกคลุมทำให้เราเกิดอากาศที่มันร้อนชื้น